แบบนี้ใครก็ทำดีค่ะ

เดี๋ยวลืมกินเจก็กินลูกชิ้นไม่ได้
หลังจาก เก้าวัน เก้าคืนไปแล้ว กินเจ เสร็จ
ค่อยไปตามหาตามโรงเรียนต่างนะคะ

เจ้าของปั๊มน้ำมันในจังหวัดอ่างทองนะคะ
ใจบุญค่ะทุ่มเงินล้านเลยนะคะ
เปลี่ยนบริเวณปั๊มน้ำมันบางส่วนเป็นโรงเจ
รับประทานฟรีทั้งวันเลยค่ะ
นายสุธินคงทองทิพย์นะคะ
เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันปตทคงทองทิพย์
โอ้โหแล้วจัดสถานที่สวยด้วยนะ

ในตำบลจรเข้สามพันธ์อำเภออูทองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ปิดศูนย์อาหารภายในปั๊มแล้วก็ปรับปรุงเก้าวันเต็ม
ก็คือปิดไปเลยปกติทำการค้าขายนะคะ
เป็นอะไรเป็นโรงเจที่สวยงาม
มีรูปปั้นจำลองเจ้าแม่กวนอิมประดับประดาไปด้วยดอกไม้สวยงาม
พร้อมอาหารเจนานาชนิด นี้ เยอะมาก นะฮะ
ให้บริการประชาชนทุกคนเลยนะคะไปรับประทานอาหารเจ
พร้อมจัดสถานที่เหมือนเป็นโรงแรมหรูหรา
เพื่อเพิ่มสีสันในช่วงการถือศีลกินเจนะคะ
คุณสุธินเล่าว่าเพื่อเป็นการร่วมทำบุญใหญ่
และคืนกำไรให้กับลูกค้าได้สองเด้งเลยนะคะ
อกจากนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเมนูอาหารทุกวัน
ฟรีตลอดช่วงเทศกาลกินเจ
กินทั้งวันด้วยแบบไม่อั้น
เริ่มตั้งแต่เวลาสิบโมงเช้าไปจนถึงหนึ่งทุ่ม
ได้ตั้งแต่มื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นด้วย

บางท่านบอกหาอาหารเจทานยากนะฮะ

ก็กลับไปทานได้อีกนะได้ทุกมื้อเลยนะคะ
พร้อมทั้งนำรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมไปประดิษฐาน

ซึ่งพบว่ามีผู้เข้าไปรับประทานอาหารเจ
กันเป็นจำนวนมากแล้วก็มีการถ่ายภาพ
ร่วมกับเทพเจ้าต่างตลอดทั้งวันนะคะ
เบื้องต้นตั้งงบไว้สำหรับงานนี้ทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาท

ทุกคนได้รับประทานอาหารกันอย่างเต็มที่
และก็เป็นการส่งต่อบุญกันด้วยค่ะ

ก็ถือว่าเป็นการทำบุญกันอย่างเต็มที่เลยนะครับช่วงนี้